คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์โหดนะครับเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
เพราะว่ามีสองคนร้ายลวงคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปฆ่าชิงทรัพย์ใต้ทางด่วน
โดยคนขี่รถจักรยานยนต์ถูกแทงนับสิบห้าแผลเสียชีวิตคาที่
แม้ว่าก่อนจะเสียชีวิตเจ้าตัวร้องขอชีวิตบอกว่าผมยอมแล้ว
ผมยอมแล้วก็ตามนะครับชาวบ้านได้ยินเสียงของคนร้องขอชีวิตออกมา
แต่ท้ายที่สุดไม่รอดนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณกลางถนนใต้ทางด่วนบางปะอินปากเกร็ด
ทางเข้าศรีเปี่ยมสุกรีสอร์ทไปประมาณ ยี่สิบ เมตร
พื้นที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีเมื่อคืนนี้ครับ
ตำรวจพบศพชายสวมเสื้อลายสก๊อตสีฟ้านุ่งกางเกงยีนขายาว
เสื้อวินจักรยานยนต์รับจ้างสะพานลอยวัดดอนเมือง
มีบัตรที่หน้าอกระบุชื่อนายนพดลอมรสุขสรรค์หรือว่าหน่องอายุ ห้าสิบสาม ปี
สภาพศพนอนหงายเสียชีวิตถูกแทงนับสิบห้าแผล
เสื้อเปื้อนเลือดทั่วตัวนะครับห่างไปเล็กน้อยมีกองเลือดแล้วก็หยดเลือดเป็นทางยาว
จากการชนะสูตรเบื้องต้นเพราะว่ามีบาดแผลถูกแทงตามหน้าอกหลังและลำตัว

เจ้าหน้าที่สอบถามเพื่อนวินรถจักรยานยนต์
ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งเกือบสามทุ่ม
ผู้ตายรับผู้โดยสารเป็นชายสองคนมาจากถนนสงประพาเขตดอนเมือง
ขับเข้ามาส่งในซอยใต้ทางด่วน
โดยที่ผู้ตายเองก็ไม่รู้ว่าเส้นทางตรงนั้นเป็นอย่างไร

เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่มืดและเปลี่ยวไม่มีบ้านคน
ทั้งสองคนได้ลงมือจี้ชิงทรัพย์เอากระเป๋าสะพาย
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายหลบหนีไปนะครับ
ขณะที่นายออมนามสมมุติผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ตอนนั้นเองเขาอยู่ในห้องพักกำลังจะเข้านอน
มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ซ้อนสามเข้ามาจอดใกล้จุดเกิดเหตุ

โดยขณะที่คนร้ายลงมือได้ยินเสียงของคนขี่รถจักรยานยนต์
ร้องตะโกนขอชีวิตแต่คนร้ายก็ยังไม่หยุด
หน่ำแทงหลายครั้งจนเหยื่อนั้นสิ้นใจนะครับ

คนแทงยังไม่ลงกับวินคน
กลางลงมาฉี่ก่อนลงมาเยี่ยว พอสักพักอะ ก็คนหลังกระชากลงมากระชาก
หลังนี่คือคนที่สามถ้าถ้า ลงคนขับถูกต้องไหม กระชากคนขับลงมา ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็
คนที่เยี่ยว คนที่เยี่ยวก็ รีบเอารถขึ้นก็เลี้ยว
สรุปว่าคนที่คนซ้อนท้ายคนที่สองเป็นคนแทง คนสุดท้าย คนที่สามเป็นคนแทง
เขาร้องเขาว่าผมผมยอมแล้วด้วยเหรอ

ใช่ครับได้ยิน อืม
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ออกตรวจสอบหาข้อมูล
แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ซึ่งตอนนี้ก็มีภาพจากกล้องของประชาชนของชาวบ้านเนี่ยนะครับ
วงจรปิดแล้วก็ที่แอบถ่ายไว้นะครับ
เพื่อจะเอามาเป็นหลักฐานในการติดตามตัวคนร้ายทั้งสอง
ดำเนินคดีตามกฎหมายเพราะถือว่าเป็นเหตุอุกชะกันนะครับ
แล้วก็เป็นเหตุที่ค่อนข้างจะโหดนะครับ